อย่ามารังแก อย่ามารังสื่อมวลชน

กว้างๆเลยครับ อย่างนี้สัมภาษณ์ไม่ได้หรอกครับ ก็ เออมันก็เป็นข้อจำกัดนะคะ ก็ต้องเข้าใจว่ามันข้อจำกัดจริงๆ เพราะว่า เราไม่อยากให้เกิดการปะทะเราไม่อยากให้ใครเจ็บ
แล้วก็รอดูนะคะว่า ท่านคุณอู๊ดเนี่ยจะดำเนินการให้เราไหมนะคะ
ก็หนูจะติดตามเดี๋ยวหนูจะติดตามนะคะ
ก็ถ้าไม่มีการดำเนินการ ถ้าไม่มีการดำเนินการ
คราวหน้าเราได้เจอกัน นะคะ จริงๆก็ไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันทำได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะติดตามนะคะว่าผลจะเป็นยังไง
ถ้าไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย เดี๋ยวคราวหน้าเราเห็นดีกันค่ะ